มีอีกหนึ่งคนจะบอกว่าเจนนี่ก็เจนนี่เถอะค่ะ
จะบอกว่าแม่มาองค์ลงนะคะ
อ้ำพัชราภาไปออกงานทุ่งบางกะปิสะเทือนกันเลยทีเดียวเนี่ย
เพราะว่าคุณแม่ไปแบบว่าผมฟูฟ่องโชว์กล้ามท้องเบานะคะ
ก็เดี๋ยวไปดูภาพกันก่อนเลยดูสิ

ฉาตาร้อนในความแซ่บของหุ่นนะฮะ
เพราะว่าเห็นช่วงไปมาดิก็แบบชุดว่ายน้ำรัวนะฮะ
แต่ว่าไม่ได้เน้นให้มีกล้ามทงกล้ามท้องอะไรนะคะ
รวมไปถึงชุดที่ใส่ไปงานวันคล้ายวันเกิดแหวนด้วย
ที่หลายคนเห็นกันไปแล้วว่าพี่อ้ำสวยสง่า

เป็นชุดที่ธรรมดาชุดนี้เลยนะคุณผู้ชมเพราะว่าจริง
จริงแล้วเนี่ยชุดนี้พี่อ้ำตั้งใจว่าจะเก็บเอาไว้ใส่ในวันแต่งงานของตัวเอง

เออแต่มันรอแล้วรอเล่าไม่ได้ใส่สักทีค่ะ
ก็เลยเอามาใส่งานวันเกิดเพื่อนก็แล้วกันค่ะ
อะไปฟังเลยค่ะเจ้าตัวจะว่ายังไงบ้าง
ใช่ไว้ตอนแบบว่าทำบุญตอนเช้ามากกว่า

แต่ผ่านมาหลายปีแล้วก็รู้สึกว่าไม่ได้สักที
แล้วมันจะเริ่มเหลืองแล้วก็เลยต้องรีบใส่
พี่อ้ำซื้อไว้นานหรือยัง

นานมากค่ะ เตรียมชุดไว้ก่อนมันอาจจะไม่ได้แต่งอะไรอย่างเงี้ย ก็
ก็ไม่ได้กลัวอะไรไม่ได้เคยคิดเรื่องนี้เลยอะค่ะ
เอ้ามันยังไม่มีแต่งกับใครอะ
นี้คือตัดมาเก้าปีสิบปีแล้วคุณอ้ำยังกลับมาใส่ได้เหมือนเดิม
ยอมใจหุ่นเนาะคุณเนาะแต่คือด้วยความว่าความเชื่อเนาะ
บางคนเขาก็เชื่อว่าถ้าเกิดว่าผู้หญิงใส่ชุดแต่งงานก่อน
จะไม่ได้แต่งงานจริงนะคะ
ดิฉันว่าไม่จริงหรอกดิฉันก็ใส่มาไม่รู้กี่ครั้งชุดแต่งงานเนี่ย

ฉันว่าจริงนะคะที่ฉันใส่แล้วก็ไม่ได้แต่งนะคะ
แต่ว่าทิ้งท้ายวันที่สองนี้นางจะเอาของไปเซลล์ด้วย
จะไปเปิดบูธขายเสื้อผ้าของตัวเองนะคะ
ที่พี่อ้ำใส่มาแล้วนี่แหละก็เอามาส่งต่อให้กับคนที่รักอ้ำ

พี่อ้ำบอกเลยว่าราคาเบาค่ะ
ตายละเปิดกรุพัชราภาอย่างนี้เธอจะว่ายังไงไปฟังค่ะ

ไม่ตัดใจเลยเพราะบางทีเราซื้อเองบ้างแล้วก็ดีไซเนอร์เขาให้เรามาบ้าง
ขายเองค่ะเจอกันได้ค่ะวันที่สอง

แล้วก็วันงานเนี่ยโอ้โหหุ่นดีมาก

แต่ดิฉันแนะนำนะคะทรงนี้ถ้าไม่สวยจริง

แจ๊คว่าน้องทำไมน้องกำลังจะอยากทำทรงพี่อ้ำเลยเนี่ย